มาถึงเรื่องของการซื้อลอตเตอรี่มีผู้ชายคนหนึ่งอายุหกสิบสองปี
ไปซื้อเป็นลอตเตอรี่เป็นชุดมาทั้งหมดแปดสิบสี่ใบ
ขออภัยสิบสี่ใบมูลค่าแปดสิบสี่ล้านยังไม่ถูกนะ
แต่ตอนซื้อเนี่ยตาซ้ายกระตุกขวาร้ายซ้ายดีมันต้องถูก
พอหายปุ๊บร้องไห้เลยเฮ้ยมันต้องถูก
มันคือหวยมันคือลอตเตอรี่ที่มันต้องถูกรางวัลอะเพราะตาซ้ายกระตุกตอนซื้อ
มีรางมีราง มีรางสังหรณ์อันนี้ยังไม่ออกนะแต่คิดว่ามันต้องถูก
แล้วพอมันหายไปก็เลยไปแจ้งความโอ้โหก็โบราณเขาว่า
ขวาร้ายซ้ายดีเฮ้ยตอนซื้อตากระตุกมันต้องออกแน่เลย
อะไรแบบนี้นะฮะผู้ชายคนนี้คือนายประเสริฐฐานีวัฒนานนท์
อายุหกสิบสองปีนะฮะเป็นอดีตเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ไปแจ้งความเพราะว่าเขาไปซื้อลอตเตอรี่ทั้งหมดสิบสี่ใบแต่หายไปสิบสองใบ
แล้วก็กระเป๋าสตางค์หายไปตอนขี่รถจักรยานยนต์พร้อมกัน
แล้วก็วอนว่าใครเก็บได้เอามาคืนทีเถอะถ้าถูกนะเดี๋ยวจะแบ่งเงินรางวัลให้ครึ่งนึง
ว่าอย่างนั้นนะฮะเรื่องราวนี้เขาบอกว่าเมื่อตอนสายของยี่สิบหกธันวาคม
เขาเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านไปซื้อของกินแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่มานะฮะ
มีหนึ่งชุดคือสิบสี่ใบถ้าถูกสิบสี่ใบนี้มูลค่าของมันคือแปดสิบสี่ล้านบาท นะครับ ค่ะ
ไปซื้อจากแผงแถวบ้านแล้วก็พับเก็บใส่กระเป๋าเงิน
แล้วก็ขี่รถไปนั่งดื่มกาแฟที่ร้านกาแฟข้างสพทุ่งใหญ่
นี่เขาถ่ายรูปเอาไว้นะครับที่หายไป
เขาบอกว่าน่าจะทำกระเป๋าเงินตกระหว่างทางตรงนั้น
ก็เลยคิดว่าลอตเตอรี่มันตกลงแล้วมันก็หายไปด้วย

ความคืบหน้าเมื่อวานผู้สื่อข่าวเราเดินทางไปพบกับคุณประเสริฐ
นะฮะก็ไปเจอเขาเขาก็เดินรดน้ำอยู่ในสวนผักหลังบ้านคุณผู้ชมนะครับ
สังเกตเห็นกระเป๋าของเขาที่ทำหล่นหายไปเมื่อสองวันเนี่ยนะครับ
ตกอยู่ข้างก่อต้นตะไคร้ โอ้โหอ้าว เจอแล้วนี่
อยู่ในบ้านตัวเอง อ๋อ อยู่ในบ้านตัวเอง เออ
ตอนแรกบอกว่าไปตกอยู่ตรงสี่แยกสุดท้ายไปเจอบอกว่า
ตอนลดน้ำเนี่ยในสวนผักเนี่ยไปเจอกระเป๋าอันนี้
ตกอยู่ข้างกอต้นตะไคร่ดีใจบอกไม่ถูกน้ำตาไหลเลยคุณผู้ชม
นะเพราะว่าในนั้นมีเงินแล้วก็มีเอกสารราชการอยู่หลายอย่าง
รวมทั้งลอตเตอรี่ที่หายก็มีอยู่ด้วยนะแล้วก็เขียนชื่อไว้เรียบร้อย
ว่าเลขอะไรเขียนชื่อตัวเองเซ็นเบอร์ทงเบอร์โทรเรียบร้อยเลย
แล้วก็บอกว่าลอตเตอรี่สี่ชุดนี้เขาสังหรณ์ใจว่ามันต้องถูกรางวัลแน่
เพราะตอนซื้อแม่ตาซ้ายกระตุกตลอด
คำโบราณเขาว่าไว้ขวาร้ายซ้ายดีนะฮะเอาไปฟังเสียงเขานะครับ
ที่หายไปก็ก็เรื่องความบังเอิญแล้วก็มาเจอก็ดีใจมากๆครับ
ทราบว่าลอตเตอรี่เนี่ยมีการเซ็นสลักหลังพร้อมเบอร์เธอไว้เรียบร้อยแล้ว
มีครับด้านหลังด้วยครับ
บนบานศาลกล่าวไว้กับพระท่านคล้ายวาจาศิษย์ครับ
ก็ได้ได้สม ตรงที่ปรารถนาครับ อืมอะ
โดยสรุปนะฮะตอนแรกคิดว่าหายไป
ทั้งหมด สิบสี่ ใบมูลค่า แปดสิบสี่ ล้านพอนัก

บอกว่าตอนที่เขาเดินลดน้ำผักในสวนผัก
ไปเจอกระเป๋าตกอยู่ข้างกอต้นตะไคร้
ตะไคร้นะฮะสุดท้ายก็เจอยังอยู่ครบทุกใบ

แบ่งใครแต่ไม่รู้ว่าถูกอย่างที่เขาสังหรณ์ใจหรือเปล่านะ
ลุ้นลุ้นพรุ่งนี้แล้วใช่ไหมคะพรุ่งนี้พรุ่งนี้